ยังอยู่ที่เรื่องของอ้อยคุณผู้ชมแต่ว่าคราวนี้ไม่ใช่เรื่องของรถบรรทุกอ้อย
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากมีชาวบ้านเนี่ยไปเผาไร่อ้อยอืม
มันเกิดเป็นกลุ่มควันแบบมหาศาลนะครับ ค่ะ
คนขับรถเข้าไปนึกว่าขับรถเข้าไปหาไฟ
น่ากลัวมากเป็นเส้นทางจากขอนแก่นไปจังหวัดนครราชศรีมา
ไปชมภาพเหตุการณ์เลยครับ โอ้โห ทางจากขอนแก่นไปโคราชนะครับ
ดูสภาพนะครับต้องเปิดไฟ ทำไมไม่เอารถดับเพลิงมาดับวะเนี่ย
มองไม่เห็นทางเลยเนี่ยเหมือนขึ้นสวรรค์เลยเนี่ย โอ้โหตายตายตาย
น่าจะเอารถดับเพลิงมาดับแล้วเนี่ย ยังคิดดีบอกว่าเหมือนขึ้นสวรรค์เลย
คือควันมันเยอะมากจริงจริงคุณทัศนัยดูสิ ใช่มันมองไม่เห็นเลยฮะ
เนี่ยฮะโอ้โหแบบควันแบบอันตรายมากครับนะ
คงต้องขับรถกันแบบช้าหน่อยต้องแบบเปิดไฟหน้าด้วยให้มองเห็นนะฮะ
เป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าปิยะกันตังกุลนะฮะ
โพสต์เอาไว้เมื่อแปดกุมภาพันธ์ต้องเผชิญกับกลุ่มควันขนาดนี้
ตอนที่เขาขับรถไปพร้อมข้อความบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยแปดกุมภาพันธ์
ขับรถจากขอนแก่นไปนครราชศรีมามองไกลนึกว่าไฟไหม้บ้าน
ริมถนนเพราะว่ามันควันมันมาแบบไกลมากแล้วมันก็เนี่ยฮะ
เยอะมากเลยพอขับไปใกล้ใกล้ มันน่าจะเป็นการเกิดจากการเผาอ้อย
แล้วก็ลามไปติดกับต้นไม้ต้นย่ามริมถนนสภาพควันหนามาก
ในภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะมองแทบไม่เห็น
ที่สำคัญก็คือว่ามันไหม้เป็นบริเวณกว้าง
และตรงนี้เป็นบริเวณที่กำลังมีการปรับปรุงถนนด้วย
มีตำรวจสองนายเนี่ยไปจอดรถยืนดูอยู่ในดงไฟฮะ
แต่ปรากฏว่าก็มีรถดับเพลิงเนี่ยหรืออาจจะกำลังเรียกรถมาแต่
ถึงก็ไม่ทราบเหมือนกันตำรวจเขายืนดูอยู่นะฮะ
ไม่มีรถดับเพลิงมาเลยนะฮะแล้วก็ควันเยอะขนาดนี้ครับ
จากคลิปเนี่ยพบว่าควันมันลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณ
รถที่สัญจรไปมาเนี่ยทำความเร็วไม่ได้เนื่องจากว่าควันมันบดบังทัศนวิสัย นะฮะ
ผู้โพสต์เองก็พูดด้วยเสียงอันตรายคือแบบกลัวรถมันชน

ใช่ค่ะเพราะมองไม่เห็นจริงแล้วก็จริงแล้วเขาขอความร่วมมือแล้ว
ในพื้นที่ก็ขอความร่วมมือว่าเออไร่อ้อยแบบนี้เนี่ย
ไม่ควรที่จะเผาแล้วควันมันมาบนท้องถนน
แล้วคนอื่นก็ได้รับความเดือด ร้อน บางทีเผาไร่ตัวเอง ลามไปนู่น ไร่ของ คนอื่นเขา อีกนะคะ ใช่นะ ฮะ อืม ถูก ต้องถูก ต้องและบางทีคนเผาเองจะไปดับก็ประสบเหตุทำให้เสียชีวิตก็มีคือนอกจากมันทำให้คนขับรถมองไม่เห็นแล้วค่ะ
มันทำให้เกิดฝุ่นควันบนอากาศซ้ำเติมไปอีก
สุดท้ายคนในพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ

ไปดูอีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมไปที่บริเวณ
ริมถนนสายนวลสูงขามสแก่แสงครับ
นี่ฮะเนี่ยครับคล้ายกันแต่คราวนี้

ชาวบ้านใกล้เคียงก็ช่วยกันดับชุดละมุนทีเดียวครับ

เดี๋ยวจะไปติดบ้านคนในชุมชนอีก

ก็ส่งผลให้มีควันเกิดขึ้นบนถนนสร้างความเด็บร้อน
ให้กับชาวบ้านที่ขับรถสัญจรผ่านไปมานะครับ

อายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
จุดโนนสูงก็บอกว่าสาเหตุเนี่ย

ลักลอบจุดไฟเผาต่อสั่งข้าว

แล้วก็ไฟเนี่ยค่อนข้างจะหนักเหมือนกันนะครับ

จุดไปดูที่ลำปางคุณผู้ชม ที่ลำปาง

ชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเนี่ยเขาออกมาให้เห็น

ป่าตุ้มนะฮะอำเภอแจ้ห่มช่วงสักประมาณบ่ายของวันที่เก้าที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ทำให้เกิดกลุ่มควันลอยปกคลุมไปทั่วบริเวณ
ก็บทบังทัศนวิสัยคือคนขับรถก็มองเห็นลำบาก
สัญจรผ่านไปมาก็ต้องระวังเดี๋ยวจะชนหรือเปล่ามองไม่เห็นแบบนี้ครับ
ชาวบ้านคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเนี่ยเขาเข้าไปสอบถามชายสามคนนี้
นะฮะเข้าไปถามเลยว่าเผาทำไมชายสามคนอ้างว่า
นายอำเภอและผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสั่งให้เผาครับ ก็เลยเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบซิว่านายอำเภอกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสั่งจริงหรือเปล่า
แล้วตรวจสอบว่าชายชะกันกลุ่มนี้เขามาทำด้วยคำสั่งของใคร
เขาตั้งใจเผาเอง นะฮะอันนี้ก็อันตรายนะครับ